สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
จะเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับคอข่าว

และประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นในรอบวัน
มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รู้ทุกข่าวแบบกระชับฉับไว
โดยผู้ชมจะไม่พลาดทุกข่าวสำคัญที่ต้องรู้และควรรู้
ทันข่าวทันประเด็นกับข่าวเย็นไทยรัฐกับผมทัศนัยโค้ดทองครับ